คุณผู้ชมคะอยากให้ดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่จังหวัดปราจีนบุรี
อุบัติเหตุบนท้องถนนน่ะนะคะ จะเห็นเลยว่าเป็นรถเทรลเลอร์คันใหญ่เลย ครับ
เขาก็กลับรถแล้วก็กลับไปได้แบบครึ่งคันแล้วด้วยนะคะ
คนขับรถกระบะเสียชีวิตคาที่ค่ะ
นี่นะคะคือภาพสั้นแค่นี้แต่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน
นี่ค่ะเมื่อคืนนี้กระบะคือมาทางตรงแล้วก็ถนนเปียกด้วยถนนลื่น
ไม่แน่ใจว่าเบรกไม่อยู่หรือไม่เห็นหรือยังไงแต่รถเทรลเลอร์คือกลับมา ครึ่งคันแล้ว
นี่นะคะ แล้วพุ่งมารถกระบะคือแบบชนไปเต็มเต็ม
โอ้โห ไม่ได้เบรกเลยนะฮะ แบบนี้เลยอะ ถนนสายสามสิบสามค่ะ
สุวรรณสอนสะแก้วกบินบุรีนะคะเป็นจุดกลับรถพอดี
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นรถเทรลเลอร์หัวลากบรรทุกท่อปูนซีเมน
ทะเบียนตัวแม่ก็คือ เจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองห้า สมุทรสงคราม
ทะเบียนตัวลูกคือ เจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์สี่ สมุทรสงคราม
กลางรถเลยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ

กระบะเนี่ยอัดติดอยู่แบบนี้
กระบะอีซูซูสีดำสี่ประตู
ทะเบียนยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะคะ

รถกระบะคือติดแบบพังยับอัดเข้าไปที่รถเทรลเลอร์เลย
แล้วในรถมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายคือคนขับ
รูปร่างเล็กนะคะตัดผมเกลียนใส่เสื้อสีม่วง
เสื้อคลุมแขนยาวสีดำทับอีกชั้นหนึ่ง
ใส่กางเกงยีนสีดำรองเท้าผ้าใบสีฟ้า
เบื้องต้นในช่วงเวลาโควิดแบบนี้นะคะ
แล้วก็ค่อยให้กู้ภัยนำร่างออกมาจากซากรถ

ใช้เครื่องตัดทางใช้รถยกดึงลากรถกระบะ

ถึงจะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้
จากการตรวจสอบในรถไม่มีเอกสารอะไร
ที่จะระบุชื่อของคนขับรถกระบะคันนี้
แต่ว่ามีหมวกของตำรวจอยู่ในรถกระบะค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็คนขับรถกระบะที่เสียชีวิตคือศีรษะ

ทีนี้ค่ะตัวคนขับรถเทรลเลอร์
นายวิทูลเรียงมงคลบอกว่า
ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็เปิดไฟขอทางแล้ว

แล้วก็เลี้ยวรถไปเกินครึ่งคันแล้วด้วย
รถกระบะเห็นแล้วล่ะเห็นมาแต่ไกล
แต่รถกระบะขับมาไวมากแล้วเหมือนกับเขาไม่ทันได้เบรกด้วยซ้ำ

เลยอะค่ะ แล้วจังหวะนั้นนะที่เราเรียน
จากชนบุรีครับจะไปส่งของที่โคราชครับ
เลยหิวข้าวเลยแวะเลี้ยว
เลี้ยวขวาเข้ามากินที่สี่แยกกะบินครับ
พอกินเสร็จก็จะมายูเทิร์นกลับรถครับ
แล้วพอก่อนจะเลี้ยวผมก็เปิดไฟขอทางมานั่นแหละครับ
แล้วจังหวะนั้นนะที่เราเลี้ยวนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ

ล่าสุดรู้ชื่อผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ

ตกลงแล้วผู้เสียชีวิตที่ขับรถกระบะเป็นใคร

นายเอกอมรินเอี่ยมวิจารณ์อายุสี่สิบแปดเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ญาติก็ติดต่อรับศพเพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดู